คุณผู้ชมครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
นครโอซาก้าของญี่ปุ่นมีการจัดเทศกาลไทย

ก็มีชาวญี่ปุ่นให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมีอาหารและสินค้าไทย
รวมถึงมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย
จากนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสี่
บ้านสำรานเพี้ยฟานร่วมแสดงด้วยนะครับ

นี่คือการแสดงฟ้อนฮักแหงแพงเสี่ยว
โดยนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสี่
บ้านสำราญเพี้ยฟานจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งแสดงบนเวทีเทศกาลไทย
ณ นครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น
จัดขึ้นปีนี้เป็นครั้งที่ สิบหก แล้ว
การแสดงนี้ถูกเลือกขึ้นมาเพราะความหมายของการผูกเสี่ยว
ที่เป็นพิธีที่ผู้ใหญ่ใช้ผูกสัมพันธ์
ระหว่างคนสองคนที่สนิทสนมกันให้เป็นคู่เสี่ยว

ทั้งสองฝ่ายจะต้องช่วยเหลือกันในทุกด้าน
เสมือนความสัมพันธ์ที่ยาวนานระหว่างไทยกับญี่ปุ่น

ปอนวัญญาตาทองนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบ

นี่คือประสบการณ์การแสดงที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ
รู้สึกภูมิใจค่ะ ภูมิใจมาก ที่ได้มา
เพราะว่าเป็นจะจบมสามแล้วก็เป็นงานชิ้นใหญ่ที่สุด
เท่าที่เคยรำมาค่ะ
จากปราสาทโอซาก้าซึ่งถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญในนครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ
เดินมาอีกนิดนึงตรงนี้เป็นลานกว้างค่อนข้างใหญ่ทีเดียว
ประมาณ เก้าพัน ตารางเมตรครับแต่ว่าในวันนี้เต็มไปด้วยคนญี่ปุ่น
รวมทั้งผู้ที่สนใจมาชมศิลปะวัฒนธรรมของไทย
รวมถึงมากินอาหารไทยนะครับต่อแถวกันยาวทีเดียว
ในงานเทศกาลไทยซึ่งจัดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ครับ
คุณมุนินปานิสวัสดิ์กงศูนย์ใหญ่ณนครโอซาก้า
มองจากประสบการณ์ว่าเสน่ห์ของไทยที่ถูกใจญี่ปุ่น
จากรอยยิ้มที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้ว
คือประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของไทย
ที่เป็นเอกลักษณ์ละเอียดอ่อนและยาวนาน

ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีจุดแข็งทางด้านวัฒนธรรม
แล้วคนญี่ปุ่นที่ไปเนี่ยเขาก็จะ บางคนก็ไปเรียนนวด

หรือว่าแม้แต่แกะสลักผลไม้ไทยก็มีคนญี่ปุ่นสนใจ
ผมว่าอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นการที่มาเข้าคู่ประกบกันได้
เพราะญี่ปุ่นเขาเองเขาก็มี วัฒนธรรมเข้มแข็ง
อย่างเรื่องพิธีชงชาหรือว่าการจัดดอกไม้เนี่ย

คือถ้าต่างฝ่ายต่างชื่นชอบในวัฒนธรรมของกันและกันครับ
นอกจากการนำศิลปะพื้นบ้านมาแสดงถึงญี่ปุ่น
นักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสี่ บ้านสำราญเพียฟาน
ยังได้รับโอกาสเปิดโลกกระทัดใหม่
โดยมีสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์

และพาไปชมสถานที่สำคัญต่างๆในนครโอซาก้า
คุณนัดดาบุรณสิริประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
สายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์
มองว่ายุวทูตวัฒนธรรมกลุ่มนี้
จะทำให้ทั้งคนญี่ปุ่นหรือแม้แต่คนไทย
ได้เห็นความสำคัญของมรดกไทย
ทุกคนเนี่ยเราก็หวังที่จะมันจะเป็นนิวเคลียสเนี่ย
ทำให้คนไทยเนี่ยช่วยรับช่วยสานต่อ

เพราะว่าเราจะรู้ว่ามีคุณค่ามหาศาล

พร้อมกับการเปิดประสบการณ์ใหม่ของเด็ก
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสี่ บ้านสำราญเพียฟาน
ตามปณิธานของผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐ
และหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนายกัมพลวัชรพล
ที่ต้องการเสริมสร้างโอกาสให้กับเยาวชนไทย

จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากนครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น